กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้เช่นเคยนะคะ
ทั้งทางไลน์ทั้งทางเฟซบุ๊กค่ะ
มาดูคลิปคลิปหนึ่งที่มีการโพสต์ในโลกโซเทียล

เป็นกรณีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับทหารอากาศ

แล้วก็เป็นลักษณะของการคล้ายกับไถเงินนะคุณผู้ชม
แล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเป็นลูกน้องของนายทหารท่านหนึ่ง
นามสกุลดังเลยล่ะถ้าพูดก็ต้องอ๋อกันนะคะ
แต่เสียงคลิปนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็ค่อยดูกันไปค่อนข้างมืดด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยแต่งตัวคล้ายกับทหารอากาศ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยสอบถามไปที่โฆษกองทัพอากาศนะคะ
ว่าทหารจริงหรือเปล่าเนี่ยไปรีดไถเงินเนี่ย
หรือว่าเป็นแค่คนแต่งตัวคล้ายทหาร
พลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกองทัพอากาศบอกแบบนี้ค่ะ

แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนในคลิปเป็นทหารสังกัดกองทัพอากาศหรือเปล่า
หรือเป็นผู้ชายคนนึงที่แอบอ้างสวมเครื่องแบบของกองทัพอากาศ

เรื่องนี้แจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศเรียบร้อย
แจ้งผู้บังคับบัญชาระดับสูงเรียบร้อย
แล้วก็ให้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารสังกัดกองทัพอากาศจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นทหารจริงจะดำเนินการตามระเบียบวินัยทหาร
แล้วก็ขอความร่วมมือกับคนที่นำคลิปคลิปนี้ไปเผยแพร่
สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ

หรือว่าประสานให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนก็ได้
กองทัพอากาศบอกว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเนี่ย
ก็จะนำหลักฐานต่างทั้งหมดที่ได้มาดำเนินการกับบุคคลคนนี้
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะแถว